แล้วแต่ว่ากลับในรูปของ
มีการลิงก์กันลิงก์กันระหว่าง
ไข้หวัดนกกับ โควิดนะครับอันนี้

เศรษฐกิจของเรานี่มันมันตกไปแบบ

เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้

สวัสดีวันนี้ถือว่าเป็นการจบแคมเปญที่สมบูรณ์แบบ

อาจารย์สรจักรนนท์อยู่นอสตราดามุสเมือง ไทยนะครับ ครับ
ครับ โอ้ปีที่แล้ว อี พี ของอาจ
ช่วงเดือนมิถุนายนนี่คือใหญ่สุด
ถ้าปล่อยให้เลยไปตรงนั้นนะ มันจะเป็นสงคราม
มันอาจจะเป็นเชื้อที่ ไม่ต้องสัมผัส

ฆ่าคนได้ภายในในช่วงวันเดียว

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความรุนแรงของมันจะขนาดไหนครับอาจารย์

ถ้าจากตามโหราศาสตร์อันนี้ไม่ได้จากเหตุการณ์ ปกตินะ ครับ
ก็ถ้าโหราศาสตร์นี่ถือว่าปีนี้สำคัญ
สำคัญตรงที่ว่าเรามีดาว

ในลัคนาเมืองนี้อยู่ราศีเมษนะครับ
ก็จะย้ายออกจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ
อันนี้ในช่วงกลางปีก็ประมาณวันที่เจ็ดกรกฎาคม
แต่ในขณะที่ยังไม่ย้ายออกมาเนี่ย
ก็มีดาวสำคัญอีกดวง คือราหูนะครับ ราหู

ตอนนี้ สถิตอยู่ใน ราศีพฤษภ
ก็ถือว่าเป็นอยู่ในภพที่ ภพที่สิบสอง นะครับ ครับ
เราจะย้ายเข้ามาราศีมีนนะครับ
ในเดือนมีนาคมวันที่ สามสิบ มีนานะครับ

มฤตยูที่ยังอยู่ราศีเมษอยู่ ครับ
ตรงนี้ ดาวสองดวงนี้ที่เป็นดาวร้ายทั้งคู่เลย
แล้วก็ เอ่อเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องโรคโรคระบาดเนี่ย โดยตรง โอ้
เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มความรุนแรงอะไรขึ้นมา

รุนแรงแล้ว รุนแรงขึ้นมาคือคือจะเริ่มกลายพันธุ์
มันจะมีโรคใหม่ มันจะมีโรคใหม่
มันจะกลายร่างโควิด สิบเก้า จะกลายร่างเป็นร่างใหม่ เป็นร่างใหม่
รุนแรงกว่าเดิมอีก ก็น่าจะรุนแรงเพราะว่าถ้ากลายพันธุ์
มันจะต้องโหใช้เวลานานมาก
มันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อย แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะ คนสู่คน
โอ้ผมตกใจนะ ครับ ไปไปในสัตว์ได้นะครับ
ตอนนี้มีข่าวว่าหมูติดเชื้อ
ตอนนี้มีข่าวว่านกไข้หวัดนกกำลังจะกลับมาระบาด
อันนี้อันนี้จะเชื่อมโยงกันเพราะว่า เพราะว่าเป็นโรคร้ายมาก่อนอย่างไข้หวัดนกเนี่ย
จะกลับมาอีกแล้วฮะ จะกลับมาอีก
แต่ว่ากลับในรูปของ การที่มา เหมือนมีมีการลิงก์กันลิงก์กันระหว่าง

อาการของเขาเนี่ยมันมีทั้งสองอย่าง
สมมติถ้าเราไปติดเนี่ย เราจะมีอาการอย่าง นั้นสองแบบโอ้โ ฮ
แล้วก็อนาคตไปติดพวกสัตว์สัตว์ต่างๆเนี่ยหลาย หลายชนิดเลยนะ ค่ะ
อย่างเช่นพวกหนู นะครับหนูเนี่ยนะครับ อืม
แล้วก็ พวกพวกไก่พวกนก
หมูเนี่ยต่อไปเป็นไข้หวัดหมูนะครับ

สาธารณสุขจะล่มสลายเหมือนเดิม

แล้วก็ เตรียมตัวไว้บ้าง

วัคซีนเหรอครับอาจารย์ที่เขาค้นพบหรือว่ายาที่เขาค้นพบ
ไหมครับอาจารย์มันจะช่วยไหม

เพราะว่ามันคือคิดว่าเชื้อเหล่านี้

อาจจะพัฒนา ไปเร็วมาก
แล้วก็วัคซีนนี้ตามไม่ทัน
หน้าเพราะฉะนั้นเราคงคงจะต้องต้องต้อง

หรือต้อง เตรียมการ

โควิด สิบเก้า จะซาทุเลาเบาบาง
ไปจากโลกแล้วก็ประเทศไทยเมื่อไหร่ครับอาจารย์

ถ้าจากโลกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใช้เวลา

อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกปีนี่โหหนักแบบ

มันมันจะมามาไปไปแต่ก็เวลามาทีก็ ก็วุ่นวายกันไปหมด โอ้โห

จะเกิดข่าวดีคือการค้นพบสมุนไพร

อันนี้ก็จะมีข่าวดีเหมือนกันนะครับ
ถึงโลกนี้จะพัฒนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะ
เรื่อยๆก็จะแพ้ จะแพ้ฟ้าทลายโจรของไทยนะ
ปี หกห้า นี่มีที่ ที่น่าเป็นห่วงก็ตรงที่ว่า
ดวงดาวเราไม่เหมือนไม่เหมือนปีหกสี่
เพราะว่าเรามีดาวมฤตยูเนี่ย
จะย้ายมฤตยูนี่อยู่ในราศีเมษนี่มา
เกือบประมาณเกือบเจ็ดปีละ หกปีกว่า ค่ะ
แล้วก็จะย้ายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม อืม
ย้ายออกจากราศีเมษลัคนาเมือง
แล้วก็พอย้ายออกไปแล้วเนี่ยปลายปีกลับมาอีก
คือมฤตยูนี้กลับมาเข้ามาในราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็สั้นๆแล้วก็ออกไปเลย
ตรงนี้ส่งผล อาจจะมีการเคลื่อนไหว
หรือการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่าง

คิดว่า น่าจะมีแต่ว่ามีแบบ

นะครับหลังจากนั้นอาจจะมีอะไรที่
เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง

อาจารย์ทำนายไว้กับผมบอกกับผมก่อนมาสัมภาษณ์นะครับ
เมื่อครึ่งปีที่แล้วว่าในเดือนเมษาให้ระวังดวงผู้นำให้ดี

อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ
อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ
โอ้โห อาจจะเป็นเนี่ยผู้นำก็หมายถึงอาจจะทางรัฐบาลก็ได้
หมายถึงไม่ใช่ตัวผู้นำอย่างเดียวอาจจะเป็นรัฐบาลก็ได้ รัฐบาล

เหมือนกับการป่วยเหมือนกัน ครับ

ก็ถ้าจะเป็นไปได้ก็น่าจะมีนาเมษา

แล้วเลือกตั้งสั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือครั้งใหญ่

กลิ่นรัฐประหารโชยมาไหมครับอาจารย์ตามดวงดาว
อืมมันเป็นการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูป
อันนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่คล้ายๆอย่างนี้
ถามในฐานะประชาชนนะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ

หรือนำไปสู่สิ่งที่มันเลวร้ายกว่า
ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น

เพราะว่าเหมือนเราเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ ทุกคนก็เหมือนกับเริ่มมาสามัคคีกัน
เพราะมันพอเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้คน
เริ่มมารักใคร่กันสามัคคีกัน
แล้วอะไรที่เคยขัดแย้งก็ ก็น้อยลงแล้วก็
แล้วก็ร่วมกันช่วยบ้านเมือง
นายกรัฐมนตรีในปี สองพัน

ก็ คิดว่าน่าคงไม่ได้อยู่ใน
เป็นนักการเมืองเก่าๆไม่ใช่แน่นอน

ไม่คุ้นเคยว่าเขา เคยเป็นนายกมาก่อนเหรอ ที่เราไม่ คุ้นเคยใช่ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการ

ตรงนี้นะหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่

เป็นลักษณะของของดาวเกต
ดาวเกตนี่คือเลขเก้านะครับ ครับ
ตามดวงดาวมันหมายความว่าคนแดนไกลจะกลับมาช่วย
อาจจะไม่ได้เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะ อืมอืม
อาจจะกลับมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจในประเทศไทยใช่หรือไม่ฮะอาจารย์
อันนี้ถ้าถ้ากลับมาเป็นลักษณะเอ่อไม่ได้มาเป็นนายกอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้โอเค เป็นไปได้นะครับ สองพันห้า

อาจจะไม่ได้เป็นฐานะแต่อาจจะมาช่วยทั่วๆไป

จะมากันนะครับ อาจจะ ปีนี้ปีหกห้านี่ทำให้ โอ้โห
บ้านเมืองหลายอย่างเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหว ที่สำคัญหลายอย่าง ครับ ครับถามแทนอีกฝ่ายนึงครับ ว่า

มารับโทษก่อนไหมฮะ อันนี้อันนี้ถึงบอกไม่ไม่ไม่ทราบ เวลาตกฟากของท่านจริงๆนะ แต่กลับมา
แน่ รับโทษหรือไม่รับโทษ จะกลับมา
ก็ก็ต้องดูเวลาตก ก็ดูเวลานะครับ
โอ้โห เป็นการเมืองที่สั่นสะเทือนที่สุด
เพราะปกติผมจะไม่ค่อย ใช่

นี่เราก็อาจจะไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่ง

มีดวงว่าหมายถึงว่าไปอยู่ต่างประเทศ
ทุกคนนะที่ไปอยู่มีโอกาสนะครับ
แทนที่จริงน่าจะเป็นเรื่องการเมืองมากกว่า
แต่จริงๆเศรษฐกิจของเราเนี่ยน่าน่าเป็นห่วงมาก

ต่างคนต่างกระทบซึ่งกันและกัน
แล้วก็เศรษฐกิจของเรานี่มันมันตกไปแบบ

เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ เกิดลักษณะการกู้ยืม

อันนี้อันนี้เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรบังคับอย่างเช่น

แล้วก็ทำให้คนยากจนหรือคนตกงาน

แล้วก็ปี หกห้า นี่จะหนักขึ้นไปอีกหลายเท่า
คืออาจจะมีโรงงานปิดอะไรเงี้ย
คนงานก็ตกงานนะครับ
แล้วก็เหมือนบางทีก็มีโอกาสฆ่าตัวตายกันเยอะ
อันนี้หมายถึงด้านด้าน เศรษฐกิจนะครับ ใช่ ใช่
เราเห็นข่าวปีที่ผ่านมาคนฆ่าตัวตาย

แล้วไม่ใช่ว่าคนยากจนหรือคนทั่วไป
แต่คิดว่าคนร่ำรวยก็จะกลายเป็นคนจนลงมา

ข้าวของแพงขึ้นมาหมดทุก ทุกชนิด ใช่
แล้วกำลังจะมากกว่านั้นลงมากกว่านั้นอีกนะครับ ครับ
อันนี้เราจะเราจะไม่ไหว

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เขาบอกว่าเป็นแพงทั้งแผ่นดิน
มันจะต่อเนื่องไปยาวนานสักแค่ไหนฮะอาจารย์
ดูจากดวงดาวเนี่ยเราน่าจะไปอีกสามปี

มันนานมากเลยสามปีเนี่ย
ผ่านวันนี้ไปให้ได้ยังยากเลยครับอาจารย์ ใช่ใช่
แล้วตรงนี้ถึงถึงผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญ
เพราะว่าผู้ใหญ่ต้องต้องควบคุมให้ดี
แล้วก็คืออย่าปล่อยป่าละเลย
หรือเหมือนโยนโยนนู่นโยนนี่ไปเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือต้องรับผิดชอบไม่งั้นอย่างเงี้ย ไปอีกสักพักหนึ่งอะ คลางแตก
เราจะกลายเป็นประเทศที่ ติดลำดับยากจน
สงครามโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดขึ้นไหมฮะอาจารย์
ก็มีโอกาสนะ เพราะว่ามีหลายหลายส่วนของประเทศนะครับ
แล้วก็ ที่จริงต่อเนื่องมาจากปี หกสี่ ด้วย
อันนี้ก็ก็น่าจะยังยื้อกันไป อาจจะทางแถบ ทางรัสเซียอะไรพวกนี้นะครับ ครับ อา
รัสเซียอเมริกา คู่ขัดแย้งกันนะนะ ครับ อเมริกาเนี่ยอันนี้ อันนี้ให้ จับตาดูให้ดีนะ นะครับ
แต่ถ้ามีอะไรเนี่ยเราเราต้องวางตัวกลางๆ
เราอย่าไป ไปข้างในข้างในอะไรเงี้ยนะครับ ครับ

อันนี้รวมถึงประเทศที่ใกล้เคียงเราด้วยนะครับ เพื่อนบ้านตามตะเข็บ

คิดว่าปีนี้เริ่ม หมายถึงข้างๆเรานะครับ

รบพุ่ง ศาสตร์ยุทโธปกรณ์ใส่กัน หรือว่าเป็นสงครามเชื้อโรค

ทีนี้คิดว่าเชื้อโรคคงคงอาจจะทำด้วย
แต่ว่าอาจจะ คิดว่าน้อยลง
เพราะว่าเขาอาจจะใช้อาวุธมากกว่า

ชุลมุนไปด้วยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของแต่ละประเทศก็ตกไปด้วยนะครับ
สงครามจะเกิดขึ้นแน่ในปี สองพันห้า
ก็เกิดแบบถ้าถ้าไม่เป็นสงครามใหญ่ก็เป็นสงคราม
ถือว่ากลางๆแต่ว่าถือว่ามีความสำคัญที่จะพัฒนา

ถ้าสมมุติปีนี้เกิดอย่างนี้ก็คิดว่าใน หกห้า กับ หกหก เนี่ยน่ากลัว

มีหน้ามันถึงกระทบเป็นลูกโซ่นะ สงครามมาเศรษฐกิจแย่ครับ

ใช่เพราะคนทั่วไปนึกนึกว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าสมัยนี้คงไม่มีแล้วอะไรเงี้ย ครับ
แต่คิดว่าตรงนี้มันเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อืม ครับ
โอ้โห หวังใจว่าจะไม่เกิดขึ้นนะ ใจเย็นๆ
ก็คิดว่าควรอย่างนั้น แล้วเราก็ถ้าเราเป็นอย่างนี้เราเราก็สวดมนต์ภาวนาให้ให้เขาด้วยนะ ใช่

นี่รวมถึงของเราด้วย นะครับ ครับ

เป็นเบาใช่ ด้วยการทำบุญนี่แหละ โอ้โห หกสิบห้า
นี่โดยเฉพาะของเราเนี่ยเยอะนะครับ
อาจารย์ทำนายตั้งแต่กลางปีก่อนจะออกรายการหนึ่งว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ภาคเหนือ

ในปี หกห้า นี่แหละ นะครับ โอ้โห
เพราะว่า มันไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว

หรืออาจจะเกิดขึ้นในอ่าวไทยเรา

ปีที่แล้วอาจารย์ทายอย่างนี้แต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะ อ่ามันก็
มันก็อาจจะยังต้องระวังอยู่
เพราะว่าดวงดาวมันก็มันก็ยังไม่ได้พ้นไปนะ ครับ

หลายปีนะ เจ็ดแปดปีนะ มันเราเราจะเกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งปรากฏการณ์ต่างๆนานา หลายปี ครับ
อาจจะไม่ได้หิมะตกในความหมายของหิมะที่เป็นเหมือนต่างประเทศนะครับ
คิดว่าอนาคตมันน่าจะมันน่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆ

ไปได้ก็หมายถึงว่าเราอาจจะคล้ายๆหลายประเทศที่ไม่เคยเกิด นะครับ
แล้วก็เกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะ คืออาจจะโลกอะทั้งโลกเนี่ยเราเริ่มเริ่มมีการ ตัวของโลกเอง
อาจจะโลกร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับ
นี้อาจจะส่งผล นะครับกับ สิ่งเหล่านี้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะ
สังเกตว่าเราจะมี mechanic อะไรที่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ

อันเนี้ยมากขึ้นแล้วก็ บางทีอากาศหนาวแต่อาจจะต้องสูงๆหน่อยอะไรบน เทือกเขาเนี่ยนะ ครับ อ่า
นี้ต่อไปจะหนาวมาก ทั้งที่เราไม่เคยนะครับ
ไม่ได้ให้คนดีใจนะครับ เพราะว่าหิมะมาแล้วจริงๆไม่ใช่อากาศแปรปรวน
อันนี้ไม่ควรดีใจนะเพราะว่า เพราะว่าถ้ามานี่อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย
โรคแปลกๆมา อีก โรค มากเพราะว่าอาจจะมันหนาวมาก โดยเฉพาะคนคนเฒ
คนแก่
มาช่วงสุดท้ายช่วงที่ผมหวังใจไว้ว่ามันจะเป็นยาทิพย์เพื่อชโลมหัวใจสำหรับคุณผู้ชมนะฮะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะมีข่าวดีอะไรบ้างครับอาจารย์

ส่วนใหญ่จะได้ได้รางวัลหมดเลย อา
ครับอันนี้อันนี้คือเราไม่เคยเป็นอย่างนั้น
นะครับ แล้วก็ความสวยงามอีกเหมือนกัน
นางงามหรือด้าน ศิลปะ สวยงามทั้งหลายอ๋อ

แล้วก็ เหมือนสร้างชื่อเสียงให้
หรือไปได้รับรางวัลของโลกอะไร

อาจจะไปขึ้นคล้ายๆไปขึ้นเป็น
มรดกโลกอะไรเงี้ยเหรอ เป็น มรดกโลกขึ้นมา

ช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึง
นี่หนักหนาการเมืองหนักหนาเศรษฐกิจ

อันนี้เคยเคยเคย

ว่า เราก็

อันดับแรกแล้วก็อันดับสองนี่
หมายถึงเราก็เหมือน

ให้เราหวังด้วยในในขณะที่เราทุกคนแย่เนี่ยนะครับ

เท่าที่เรา เราเรา
ทำได้ มีความสามารถคือคือมีความสามารถ

อาจจะทำบุญอะไรเล็กน้อยก็ได้นะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

ค่ะ แล้วก็คิดว่าประเทศเราน่าจะเป็น
ประเทศเดียวด้วยนะครับที่ทำได้

ตรงนี้อันนี้จะกลับมา

สวัสดีครับ